มีหมายเรียกให้พระธรรมชโยไปรับทราบข้อกล่าวหาเมื่อวานนี้

ในโซเชียลก็พูดถึงเรื่องนี้กันเยอะใช่ไหมน้องเฟื่อง
มีกลุ่มลูกศิษย์ออกมาทั้งต่อต้านแล้วก็เคลื่อนไหวด้วย
เดี๋ยวเล่าบรรยากาศเมื่อวานนี้ให้ฟังกันก่อนนะคะ
พระธรรมชโยไม่เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา
ขั้นตอนต่อไปก็คือต้องออกหมายจับแล้วนะคะ

พระธรรมชโยต้องเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาในความผิดฐาน
สมคบกันฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินและร่วมกันรับของโจร
กรณีการรับเช็คบริจาคเงินจากนายสุภาชัยศรีสุภอักษร
อดีตประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์จำกัด

คิดเป็นมูลค่ารวมมากกว่า หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ล้านบาท แต่ปรากฏว่ามีเพียงตัวแทนของวัดพระธรรมกาย
ไปติดต่อในเบื้องต้นก่อนที่จะส่งตัวแทนให้เดินทางกลับไป
คดีนี้พระธรรมชโยเคยให้ทนายความส่วนตัวส่งหนังสือขอเลื่อนนัดสองครั้งแล้วนะคะ
ทั้งสองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยอ้างว่าติดศาสนกิจ
ยกหูโทรไปเลยนะคะคุณผู้ชมโทรศัพท์ติดต่อไปยังทีมทนายความของพระธรรมชโย
โทรไปย้ำและยื่นคำขาดว่าพระธรรมชโยต้องเข้าพบพนักงานสอบสวนภายในสี่โมงเย็นเท่านั้น
แต่พอสี่โมงเย็นก็แล้วหลังสี่โมงเย็นก็แล้วไร้วี่แววของพระธรรมชโยค่ะ
หลังจากที่พระธรรมชโยไม่เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา
ทางด้านสำนักสื่อสารองค์กรของวัดพระธรรมกายเขาออกเอกสารชี้แจงมาเลย
วัดพระธรรมกายเขาชี้แจงแบบนี้ค่ะ
บอกว่าพระธรรมชโยมีอาการอาภาษณ์ซึ่งรายละเอียดระบุว่ามีอาการเวียนศีรษะ
บ้านหมุนรุนแรงเฉียบพลัน มีปัญหาในการทรงตัว
มีอาการปวดหลังปวดขาซ้ายเนื่องจากกล้ามเนื้ออักเสบรุนแรง
มีอาการเจ็บป่วยเรื้อรังรุนแรงจากโรคเบาหวานภูมิแพ้
เส้นเลือดอุดตันที่โคนขาซ้ายมีแผลติดเชื้อที่เท้าเรื้อรัง
คณะแพทย์ผู้รักษาก็เลยมีความเห็นว่าควรพักก่อนควรงดภารกิจก่อน
พักสักสิบห้าวันด้วยเหตุผลเจ็บป่วยนี่แหละ
พนักงานสอบสวนพิจารณาแล้วเห็นว่าผู้ถูกกล่าวหา
น่าจะได้กระทำความผิดดังกล่าวอันมีเหตุตามกฎหมายที่จะออกหมายจับได้
ก็เลยมีมติให้ยื่นคำร้องต่อสารอาญา
เพื่อขออนุมัติออกหมายจับพระธรรมชโยมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ